ดูเรื่องของการปราบรามบ่อนพนันหน่อยนะฮะในพื้นที่ดอนเมืองเนี่ย
ได้ยินข่าวเป็นระยะนะครับมุมหนึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
มาสอนที่เจ้าหน้าที่กวดขันปราบรามนะฮะเปิดอีกก็จับเปิดอีกก็จับ
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเออมันก็เปิดโดยไม่กลัวอะไรเลยเนอะ
แล้วปล่อยไว้ได้ยังไง ถูกจับแล้วก็เปิดถูกจับก็เปิดนะฮะ
นี่ล่าสุดนะครับเป็นชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
นั่นหมายความว่ามาจากส่วนกลางนะครับ
นำกำลังไปตรวจค้นบ่อนพนันย่านดอนเมืองนะครับเปิดสนามฟุตบอลย่าเทียมบางหน้านะฮะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับอยู่ในซอยสงประพาหนึ่งแยกสาม
ก็มีสนามฟุตบอลย่าเทียมอยู่ข้างหน้าแล้วข้างในก็มีห้องเล่นพนันอยู่สองห้อง
ห้องแรกเป็นห้องขนาดใหญ่ถูกปิดด้วยผ้าใบทั้งสี่ด้าน
ของกลางเป็นโต๊ะเล่นพนันเสือมังกรไฮโลแล้วก็ไพ่นะฮะ
ไพ่นี่มีหลายร้อยสำรับ โอ้โหไม่รู้เล่นกันกี่วงหลายร้อยสำรับเนี่ยนะครับ โอ้โห
พร้อมกับ ชิปแลกเงินมีโพยพนันฟุตบอลลีกต่างด้วยนะครับ
เป็นพันฉบับเลยมีพวกกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
ส่วนอีกห้องหนึ่งอยู่ใกล้กันนะครับอยู่หลังอาคาร
เป็นพนันกำถั่วนะฮะก็มีโต๊ะกับอุปกรณ์การเล่นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องจัดเลี้ยงนี่ห้องนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
เขาไว้เป็นห้องพรางตาตบตาเจ้าหน้าที่คุณเขียนมาสอน
ถ้ามีเจ้าหน้าที่มาก็ผมนี่เป็นโต๊ะจีนฮะ
มีงานเลี้ยงโต๊ะจีนกันอยู่คนละเยอะ อย่างนั้นเหรอ
สองห้องนี้ย้ายมาอยู่โต๊ะจีนก่อนเจ้าหน้าที่จะมามานั่งกินโต๊ะจีนกันก่อนประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็ตรวจค้นแล้วก็พบว่ามีพวกเงินนะครับมีตู้เซฟมีไพ่อีกหลายสำรับเลยนะครับ
ในการตรวจค้นจับกลุ่มครั้งนี้สามารถจับกลุ่มตัวนักพนันทั้งชายหญิงได้หกสิบเก้าคนด้วยกัน ค่ะ
แสดงว่าออเดิฟ ข้าวผัด ไม่ใช่ละ อะไรพวกนี้มาไม่ทันเลยไม่ได้นั่งกินโต๊ะจีนนะครับ
บ่อนนี้มีการลักลอบเปิดมานานหลายปีแล้วนะครับที่เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานมานะครับ
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มไปแล้ว สามสี่ ครั้งแต่ก็ยังลักลอบมาเปิดอีกนะครับ
เปิดอยู่ตลอดเวลาจากข้อมูลทราบว่าเจ้าของบ่อนมีฉายาว่าหน่วยดอนเมือง
เปิดบ่อนให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนามฟุตบอลนี่เปิดให้ถึงเที่ยงคืนนะฮะ
แต่ก็เปิดบังหน้าเท่านั้นนะครับกำลังสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมอยู่ว่า
สนามฟุตบอลย่าเทียมกับอพาร์ทเมนต์ซึ่งก็มีชื่อย่อใกล้เคียงกับ ฉายานามของเจ้าของบ่อนนะฮะ
จะมีการเอาเงินที่ได้จากบ่อนพนันไปฟอกเงินที่นั่นหรือไม่

โอ้โหเกือบเจ็ดสิบคนเยอะนะคะ บ่อนใหญ่ครบวงจรอะ มีทุกอย่าง
ก็เป็นชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบานนะฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ ให้ข้อมูลกันมาอาจจะตก ตกชื่อของตำรวจสอนอดอนเมืองที่ไปจับกลุ่มด้วยหรือเปล่า

ท่านอาจจะไปแต่ว่าท่านไม่ประสงค์ออกนามหรือเปล่า
ก็บ่อยครั้งค่ะที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อาจจะไม่ได้ไปจับเอง
อ๋อเหรอฮะเดี๋ยวนามท่านอาจจะไปออกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะ